คุณผู้ชมครับอีกคดีหนึ่งที่ท่านก็ตามกันอยู่นะครับ

ก็คือคดีที่คุณเชอรี่หรือว่าไฮโซเชอรี่นางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย
วัยสามสิบเก้าปีนักธุรกิจสาวนะฮะ
สวย เก่งรวยโสดแต่ว่าที่สุดแล้วเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ด้วยการใช้ไม้เบสบอลเหล็กตี
อยู่ในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ซอยประดิษฐ์มนุนธรรมสิบเก้านะครับ
ลาดพร้าวคนร้ายก็คือลูกน้องนะฮะที่เป็นเพื่อนชายคนสนิท

ใช่ไนโก้อัศยาชัยภาวัยสามสิบสามปีก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานล่าสุดไปเห็นอยู่นู่น
บ่อนพนันที่ฝั่งปลอยเป็ด นะฮะที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร

ตำรวจก็ออกหมายเรียกน้องชาย
ของไนโก้อัสยาไปให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ไปพบอะ ยังไม่เอาพบตำรวจนะฮะ ไนโก้ก็
ยังจับไม่ได้ นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับทาง ครอบครัวของ นางสาวทิติมาหรือว่าเชอรี่นะครับก็ตัดสินใจทำพิธีฌาปนกิจแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ที่วัดบางบัวนะครับซึ่งก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพมาตลอดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพ นอกจากครอบครัวแล้วก็มี ผู้แทนของสหกรณ์เคหสถาน
เพื่อที่อยู่อาศัยจำกัดประมาณสามสิบคนเขาก็มาชูป้ายให้กำลังใจครอบครัว
แล้วก็แสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณเชอรี่พร้อมกับเรียกร้องให้ตำรวจสนโชคชัยเจ้าของคดี
จับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือไนโก้อัศยามาให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะว่าตอนที่เขาก่อสร้างที่พักให้กับชาวชุมชนกันเนี่ยในนามของเคหะที่เข้ามาดูแลเนี่ยนะฮะ
คุณเชอรี่เข้าไปช่วยไงไปช่วยเป็นที่ปรึกษาโครงการขาดเหลืออะไรตรงไหน
ออกเงินให้ก่อนซื้อของมาก่อนสร้างให้กับชาวบ้านก่อน
จนเสร็จเรียบร้อย รักอะรักคุณเชอรี่อะ
ทุกคนร้องไห้หมดเลยนะวันที่ทราบข่าวนะครับ
คือตำรวจเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าเคยรับปากว่าจะใช้เวลาจับกลุ่มตัวไนโก้ให้ได้ภายในเจ็ดวัน
ซึ่งวันอังคารที่จะถึงนี้จะครบเจ็ดวันตามที่สัญญาเอาไว้
หากตำรวจสนโชคชัยยังไม่สามารถตามจับกลุ่มไนโก้
และผู้ที่เกี่ยวข้องในการก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
อังคารนี้ชาวบ้านชาวชุมชน
บอกว่าจะรวมตัวกันและจะเดินทางไปทวงถามความยุติธรรมที่สนโชคชัย
เพราะคดีนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่มีหลักฐานข้อมูลครบถ้วน

ทำไมไม่มีความคืบหน้าทั้งที่คดีไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย
ก็คือเราให้เวลาตามที่ท่านบอกอะค่ะแต่เราก็บอกว่าถ้าท่านยังไม่สามารถที่จะสรุปได้เนี่ย

โครงการของเราเนี่ยเขาก็รวมตัวกัน

ไรบ้างคืบหน้าอย่างไรบ้างคือเรา
บอกว่าเราไม่อยากให้น้องเชอรี่เนี่ยตายเปล่า อาการของน้องเชอรี่ไม่ได้บอกว่าได้การต่อสู้หมารอบกัดฟาดข้างหลังแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอย่างที่พูดด้วยประมาณกี่คนที่คาดว่าจะเดินทางไปวันอังคาร ค่ะเป็นร้อยค่ะ นายอำนวยวิชัยโช
คุณพ่อของคุณเชอรี่วัยหกสิบหกปีนะครับบอกว่าตำรวจเคยบอกเอาไว้ว่าขอเวลาในการทำงานเจ็ดวันในการ

ตนก็ไม่ได้ติดตามความคืบหน้าของคดีมากนัก
เพราะรู้ว่าตำรวจก็คงทำงานกันอยู่

ยิ่งวันนี้เป็นวันชาปนกิจศพลูกสาวด้วย
คนในครอบครัวยิ่งทำใจไม่ได้
คุณแม่ของเชอรี่นี่ถึงขั้น
ถึงขั้นแบบป่วยหนักอะวันนี้นะฮะ
ส่วนตัวก็ยังไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำ

ส่วนก่อนเกิดเหตุลูกสาวไม่เคยเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัว

จะเป็นการพูดคุยเรื่องการทำงานมากกว่า
แล้วปกติเชอรี่ไม่เคยเล่าปัญหาอะไร

ส่วนปมการฆาตกรรมคุณพ่อของเชอรี่
ยังเชื่อว่ามาจากเรื่องผลประโยชน์นะฮะ
ทางธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์

เชื่อว่ามีการขัดผลประโยชน์กัน

จะหารือกับครอบครัว ว่าจะนำอัฐิไปลอยอังคารในกรุงเทพ

ก่อนจะนำอัฐิส่วนหนึ่งไปไว้ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ

เดี๋ยวฟังที่คุณพ่อพูดไว้นะครับ การเงินเรื่องใหญ่ก็ น่าจะเป็นสาเหตุใหญ่ ครับ ครับ ก็ยังคิดว่าเป็นประเด็นนี้อยู่ ที่มีการเอาข้อมูลให้กับทางตำรวจ

ปกติน้องเชอรี่เขาอุปนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุยแต่เรื่องงาน

แล้วมีมามาพูดถึงเรื่องปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในไซส์งานหรืออะไรบ้างป่ะคะ

พันธุ์ตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสนโชคชัย
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจศพด้วยนะครับ
บอกว่าตำรวจก็กำลังเร่งทำคดีอย่างเต็มที่ล่ะหลักฐาน
หลักฐานล่าสุดก็คือภาพวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ปลอยเป็ดที่กัมพูชานะครับ
ที่ปรากฏเห็นตัวของไนโก้เข้าพักในโรงแรมดังกล่าวนะฮะ
แต่ก็มีรายงานว่าไนโก้ย้อนหนีกลับเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
เพราะว่านักธุรกิจที่ฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาที่มีพรมแดนติดกันเนี่ย
พอเขารู้ว่าผู้ต้องหามาอยู่แถวนั้นเขาก็รวมตัวกันลงขัน
เพื่อให้รางวัลนำจับกับคนที่แจ้งเบาะแสได้
เขาก็ไม่อยากให้เกิดภาพว่าโอ้โหแหล่งธุรกิจในย่านพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
มาให้ที่หลบหนีพักพิงอะไรกับผู้ต้องหาที่ก่อคดีสำคัญในไทย
โดยตำรวจได้ออกหมายเรียกนายอนุวัฒน์ชัยภาอายุสามสิบสองปีน้องชายของไนโก้
ให้มาให้ปากคำกับตำรวจนะครับ

อังคารที่จะถึงนี้นะฮะ
หากยังไม่มาจะออกหมายเรียกรอบสอง
หากยังไม่มาอีกก็จะออกหมายจับนะครับ
มีรายงานว่าเรื่องเส้นทางการเงินเนี่ย
โดยก่อนจะอายัดบัญชีพบว่า
ธนาคารออมสินไป ห้าถึงหกพัน บาท
แล้วมีการโอนเงินหลักหมื่นบาทออกไปด้วย
สาขาไหนวันไหนอะไรยังไง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอบอก
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าอยากจะดำเนินการแบบเงียบ
จะได้จับกลุ่มตัวให้ได้เนี่ยค่ะ
ที่สำคัญก็คือพวกร่วมขบวนการ
ถ้าบอกไปหมดนี่เดี๋ยวแบบแทนที่จะ
มันก็จะพอรู้เส้นทางว่าหลบหนีไปทางไหนอะไรยังไง